พาไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นสองจังหวัดแต่เป็นเหตุการณ์คล้ายกันเลยนะคะ
น่าแปลกมากที่สนามสอบกศนทั้งที่จังหวัดชุมพรแล้วก็อ่างทอง
มีคนถูกแทงทั้งคู่เป็นนักศึกษาแล้วหน้าตาดี
หลายคนก็แปลกใจว่าสนามสอบไปแทงกันได้ยังไงไปตีกันหรืออะไรยังไง
เขาบอกว่าหมั่นไส้ ได้เหรอคะ แบบนั้นก็ได้เหรอคะโอ้โห หล่อไปหน่อย
คุณผู้ชมไปดูที่ชุมพรกันก่อนเลยนะคะ
ตำรวจภูทรละแมค่ะไปโรงพยาบาลละแมหลังได้รับแจ้งว่ามีผู้ถูกแทงอาการสาหัสมารับรักษาตัวอยู่
ทราบชื่อก็คือนายชัยวัฒน์ชัยฉิมอายุ สิบแปด ปีเป็นนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
ที่เรารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่ากศนเนี่ยแหละค่ะ เป็นกศนละแมนะคะ
นายชัยวัฒน์เนี่ยถูกแทงด้วยอาวุธมีคมปลายแหลมเข้าที่หน้าท้องสองแผลอาการสาหัสเลยค่ะ
แพทย์ก็ยื้อชีวิตจนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ ไปถามเพื่อนๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่เกิดเหตุมันคือสนามสอบไม่ใช่สนามรบ เพื่อนบอกว่า ก็ไปสอบเป็นสอบภาคเรียนสุดท้ายของปีนี้ละ ครับ
ที่โรงเรียนละแมวิทยา ทีนี้เป็นจังหวะที่นายชัยวัฒน์กำลังจะเดินออกจากโรงเรียน
อยู่ก็มีชายวัยรุ่นอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีเนี่ยปรีเข้ามาหานายชัยวัฒน์เลย
แล้วก็เอามีดเนี่ยค่ะจ้วงแทงแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยนะ
เดินเข้าไปหาเขาแล้วก็แทงเขาล้มลงแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
แทงไปไปสองแผลที่หน้าท้องที่หนึ่งแล้วก็ที่หลังด้วย
ใช่ค่ะนายบุญเลิศพ่อของนายชัยวัดก็บอกว่า
ตกใจมากเพราะว่าลูกชายเนี่ยเป็นเด็กเรียบร้อย
ไม่เคยเกเรไม่มีเรื่องชกต่อยกับใครเลย
ไม่เข้าใจจริงว่าเกิดอะไรขึ้นลูกถึงได้โดนแทงแบบนี้
เพื่อนของนายชัยวัดรู้จักกับมือมีดด้วยนะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยชื่อนิว แต่ว่านิวเนี่ยไม่เคยรู้จักกับชัยวัฒน์มาก่อน
เป็นไปได้ว่านิวน่าจะหมั่นไส้เพราะว่าตามบุคลิกลักษณะนิสัยของนิวแล้วเนี่ย
เป็นคนชอบวางกล้ามแล้วก็หมั่นไส้คนที่ขวางหูขวางตา
คือเห็นใครถ้ารู้สึกไม่ถูกชะตาไม่ชอบใจก็เล่นมันเลยแบบนั้น
เหมือนแบบเฮ้ยเราเป็นเจ้าถิ่นอย่ามาเด่นเกินหน้าเกินตา
แล้วไปเห็นนายชัยวัดเพื่อนก็บอกว่าคงจะหมั่นไส้เพราะว่านายชัยวัดเนี่ยก็หล่อ
รูปร่างหน้าตาดีหุ่นดีอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สบอารมณ์
แต่ก็วิ่งเข้าไปแทงเขาหน้าดื้อแบบนี้เลย ก็อาจจะมีการดักทำร้ายกันแบบนี้
ตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวสอบปากคำต่อไป อืม
ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่สนามสอบกศนอีกเหมือนกันตลกมาก
เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเลือกสนามสอบเป็นที่ก่อเหตุกัน
คราวนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนวิเศษชัยชาญตันติวิทยาภูมิที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
กศนวิเศษชายชาญเนี่ยเขาใช้โรงเรียนนี้เป็นสถานที่สอบปลายภาค
ผู้บาดเจ็บหนึ่งคนคือนายวนิชชากรบุญไทยอายุสิบเก้าปี
คนนี้ถูกแทงด้วยมีดสี่แผลด้วยกัน
ตอนนี้ถูกนำส่งโรงพยาบาลวิเศษชายชาญแล้ว แล้วก็ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอ่างทองค่ะ
ถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นหกคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
หนึ่งในนั้นแต่งตัวชุดนักศึกษาด้วยหลังจากนั้นทุกคนรวมถึงผู้บาดเจ็บเนี่ย
ก็พากันเดินเข้าไปในสาลาชกต่อยกันไม่นานก็เห็นว่ามีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บ
ที่กลุ่มวัยรุ่นจะหลบหนีไป
ทีนี้ทางด้านของนางสาวรุจิมราศรีสุธรรมนะฮะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

เพราะว่าไม่อยากให้แฟนเข้าใจผิด

แต่ผู้หญิงก็บอกว่าฉันมีแฟนแล้วอย่ามาคุยกับฉันแบบนี้
ประมาณนั้นแต่ว่าทางด้านของคนเจ็บที่ถูกแทงเนี่ย

มีการโต้เถียงกันสุดท้ายก็มีการนัดเจอกันคือแบบ

ในวันเสาร์ที่ผ่านมาสุดท้าย
ตอนวันเสาร์คือจบแล้วนะคุยกันแล้วจบด้วยดี
แต่เมื่อวานเธอไปเจอกับคนที่โดนแทงอีกครั้งหนึ่ง

เธอก็เลยโทรหาแฟนเลยมาช่วยหน่อยตามมาเคลียร์หน่อยกระทั่งพอเขาเจอกันปุ๊บเขาก็ชกต่อยกัน
จู่เพื่อนของแฟนก็เอามีดแทงนายวนิชากรจนบาดเจ็บเลย
คือจบแล้วแต่จบไม่จริงว่าอย่างนั้น
ล่าสุดผู้ก่อเหตุก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วสามคนนะคะ
เป็นผู้ชายวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปี
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นแล้วค่ะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ร่วมกันพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันสมควร
ร่วมกันเข้าชุลมุนต่อสู้ระหว่างบุคคลตั้งแต่สามคนขึ้นไป
ซึ่งทั้งสามคนก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ
โดยคนก่อเหตุคนแทงเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำเพราะเขาถูกทำร้ายก่อน
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยต่างคนต่างก็แยกย้ายกันหลบหนี
โยนมีดพับทิ้งบริเวณคูนาริมถนนชลประธาน
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนส่งดำเนินคดีแล้ว
ส่วนอาการของนายวนิชากรคนที่ถูกแทงเนี่ย
หลังจากที่ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอ่างทอง

เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งจะผ่าตัดไปอีกรอบหนึ่งด้วย